แล้วก็ไทยรัฐของเรานำเสนอสำนักสงร้าง
บนหน้าผาที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
และทีนี้ชาวบ้านอยากให้บูรณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะว่าเป็นสำนักส่งที่สวยเหลือเกิน

แล้วเมื่อวานเราเสนอตัวเลขไปหลายตัวเลขเหมือนกัน

คือร้างฮะเก่าแก่และช่วงนี้ร้างมาแรง
คืออะไรสถานที่ที่ร้างคนชอบไปดูเลข
และชาวบ้านเขาก็มีการร้องมาบอกว่า
มีรูปปั้นของหลวงพ่อคง

รูปปั้นหายไปชาวบ้านอยากให้ตามให้เจอ
สรุปแล้วตามเจอแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ารูปปั้นของหลวงพ่อคงจริงไม่ได้หายไปไหน
แต่ถูกเชิญไปไว้ที่วัดทุ่งหลวงอำเภอปากท่อ
ห่างจากสำนักสงร้างสำนักสงฆ์เข้าเขาช้างถ้ำพลอง

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวง
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งหลวงเขตสองด้วย
ให้ข้อมูลแบบนี้รูปปั้นไม่ได้หายไปไหนนะโยม
มาปฏิสถานอยู่ที่วัดทุ่งหลวงแห่งนี้
เนื่องจากในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคุณ

คือมีโยมอุปถากสองรูปไม่ใช่สองรูปสองคนเป็นสองสามีภรรยานะครับ
ได้นำรูปปั้นมาฝากไว้ไว้ให้วัดช่วยดูแล
เหตุผลที่นำมาฝากไว้เพราะว่าที่สำนักสงฆ
ประดิษฐานรูปปั้นหลวงพ่อคงเก่าแล้วก็ร้าง
ไม่มีคนดูแลรูปปั้นหลวงพ่อคงเกรงว่าจะโดนขโมยหรือหายไป

ทางวัดก็รับไว้ดูแลต่อมาหลายสิบปีจนกระทั่งถึงปีนี้
หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวตามหารูปปั้นของหลวงพ่อคง
ทีนี้พระครูเองก็ติดต่อไปยังท่านนายอำเภอ
เพื่อแจ้งให้นำอำเภอทราบนะครับว่ารูปปั้นเหมือนหลวงพ่อคง
อยู่ตรงนี้นะไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ส่วนหากชาวบ้านหนองกระทุ่มต้องการอัญเชิญรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อคง
ประดิษฐานที่เดิมทางวัดก็ยินดี
เพราะตอนนี้คุณหน่วยงานเขาก็พร้อมที่จะบูรณปฏิสังขร
สำนักสงฆ์นี้แล้วนะเรื่องนี้ชาวบ้านก็ดีใจ
แล้วก็จะนำหลวงพ่อคงกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบกันต่อ
ที่บริเวณสำนักสงฆ์เขาช้างถ้ำพลองสำนักสงร้างนี่นะฮะ
ตอนนี้พอเป็นข่าวเป็นข่าวไทยรัฐนำเสนอนะคุณนะ ค่ะ
โอ้โหมีญาติโยมเข้ามาท่องเที่ยวสักการะเจดี
บรรจุอาธิของหลวงพ่อคงมากราบไหว้ขอพร

แต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้เพราะว่ายังปิดพื้นที่อยู่

บันไดชั่วคราวมาติดตั้งบริเวณหน้าผา
เพื่อเตรียมไว้ให้ทางนายอำเภอพร้อมคณะเจ้าหน้าที่
ที่จะเข้าสำรวจภายในถ้ำสำนักสงฆ์ดังกล่าวนะฮะ
แล้วก็รอเรื่องของการบุรณปฏิสังขรกัน
ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้นักข่าวแล้วก็นักท่องเที่ยว
ขึ้นไปสำรวจภายในถ้ำเพราะเกรงจะได้รับอันตรายนะครับ
จะอยู่ริมหน้าผาขนาดนี้ ใช่แล้วก็จำได้เลยตอนแรกที่ไปเนี่ยเอาเหมือนกับเป็นบันไดลิงอะแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วต้องปีนเถาวัลย์ขึ้นไปด้านบนนะ แล้วมีเลขเต็มหน้าผาเลยเมื่อวานเรานำเสนอ
มองเห็นเป็นตัวเลขเลยนะฮะจริงเป็นรอยตะไคร่อะไรต่างเนี่ยนะฮะ